จำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ สวัสดีครับ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย

ล้าน พี่เอ มา ตรงนี้แล้วก็ถามหน่อยนะ จ๋าน้อง เบน

หนูยังไม่ได้เล่น สอนหน่อยสิเขาเล่นยังไงกันน่ะ ต้องเล่นนะเบน

งานการไม่ทำเล่นแต่ติ๊กต๊อก

อย่างนี้กันเหรอ ใช่ มันสนุกเนาะ

แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมที่พูดขึ้นมาไม่ใช่อะไรเลยนะ

เฮ้ยเขาเล่นนะจนแฟนนางน่ะ

แต่ว่าคนรอบข้างอะไม่มีใครเห็นด้วยเลย
เขาบอกว่ามันแบบแตกต่างกันมากเกินไป
เรื่องราวของเขามันชัดเจนมาก
ถึงจะแก่คราวแม่แต่ผมก็แพ้ใจเธอ

เฮ่ย

ถึงเอาผู้หญิงอายุห้าสิบมาเป็นแฟน

อืมแปลก อืม

ถ้าเขารอตัวเองอะนานแค่ไหนเขาก็รอได้

นี่ลูกมีแฟนเป็นคนงานก่อสร้างอะ

ถ้าหนูจะบอกแม่ว่าหนูมีความสุขมาก
แม่จะเชื่อหนูหรือเปล่าคะ
คนเราอะรักกัน คบกัน มันอยู่ที่ใจค่ะแม่
มันคิดได้อย่างนั้นมันก็ดี

ฮะเพิ่งจะสามสิบ

ลูกไม่แก่กับพ่อแม่เขาอีกเหรอ?

อย่าบอกนะ ว่าลูกยังแก่กับพ่อแม่เขาอีก
แล้วลูกยังมั่นใจได้ไงว่าเขาจะไม่มาหลอกลูกอะฮะ
แล้วพ่อแม่เขาจะรับได้เหรอ?
ที่ลูกชายเขาอะมีเมียรุ่นราวคราวเดียวกับเขาเนี่ย

ก็หนึ่งอะเขาเป็นคนบอกหนูเองอะ
ถ้าลูกเขารักใครชอบใคร
พ่อแม่เขาก็จะรักด้วย

พ่อแม่เขายังไม่รู้ ว่าลูกอะแก่กว่าพ่อแม่เขาอีก

แต่มาคิดคิดดูนะ มันก็ดีเหมือนกัน
เพราะลูกอะอายุขนาดนี้แล้วจะได้มีคนดูแล

เขาน่าจะพาลูกไปหาพ่อแม่เขาหน่อยนะ
จะได้รู้ไปเลยว่าพ่อแม่เขารับลูกได้หรือเปล่า
นี่อย่าหาว่าคุยนะ
ไอ้หนึ่งลูกชายฉันตอนนี้นะกล้ามมันเป็นมัด

ไอ้หนึ่งพูดถึงก็มาพอดีนะ
ไอ้หนึ่ง นะครับสวัสดีครับ อ๋อ

แฟนผมเองครับ ที่เล่าให้ฟังอะ

อ๋อ เออแล้วใช่คนนี้ไหมที่ว่าอายุแก่กว่าพ่อกว่าแม่อีกอะ
เออคุณพี่คุณพี่เชิญเลยเชิญเลยไม่ต้องเขินไม่ต้อง
เขิน เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ดองกันต้องเรียกว่าอะไรเดีย

คิดซะว่าเป็นคนกันเองนะคุณพี่ลูกสะใภ้

เอา

พาแม่มาไหว้เมีย
พาเมียมาไหว้พ่อกับแม่เลยลูก
เออใช่ครับ
หนึ่งมันนิสัยดีนะหนึ่งมันดีนะ
ขนาดหาแฟนน่ะยังหาเป็นเพื่อนแม่เลย
สงสัยกลัวแม่จะเหงา

จุก
ว่าแต่นั่งรถมาสักไกลเนี่ยไม่ปวดเข่าบ้างหรือไง
หาว่าฉันปวดเข่าเหรอ

เจอเข่าลอยแน่คราวนี้ คราวนี้
อีกอีกเอา

ยัง

ฮะ
ไม่ปวดเข่าหรอกจ้า

ก็อายุเราสองคนน่ะมันห่างกันเกินไป

หาแฟนหรือว่าหาเพื่อนให้แม่ ตัวเองไม่อายคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอ?

คนเรารักกันอายุห่างกันเริ่มผิดตรงไหน
ปัจจุบันเราอยู่ด้วยกันและมีความสุข คอยดูแลกันและกัน แค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่หรอ

ทีมงานนี่หาเรื่องนะเนี่ยเหมือนดูละครแล้วแบบไฟดับอะเคยดูปะ
เดี๋ยวก่อนแล้วมันยังไงล่ะเบนเขาตอบตกลงหรือไม่ตกลง

เกมรับจำนำ โอ้โห สว่

นี่ก็คือท่าประจำกายของคุณ ใช่ครับ

ตกลงไหมแค่คุณขอเขาแต่งงานเขาตกลงไหม ตกลงครับ

ครับผม สวัสดีค่ะ

เต้นแบบว่าโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ยครับ อ่า

ปึ๊บอุ้ยออกกำลังกายเหมือนกันเลย เอ
ด้วยความที่ผมชอบคนออกกำลังกาย อะ
แค่คุณออกกำลังกายคุณก็ได้ใจผมไปแล้วครึ่งนึง

ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเรามาศึกษาดูใจกันดีกว่าไหม
หนึ่งไม่ธรรมดาเลยนะหนึ่งเล่นของใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
แล้วทำไมไปปิ๊งเขาไปทักว่าไม่อยากเป็นป้า

อยู่ๆขึ้นฟีดเขายืนดึกดึกดึกอยู่ใต้ต้นไม้อะค่ะ
เขาเต้นหรือเขาทำอะไรดึกดึก

โยโย

ก็แซวๆเอออะไรอย่างนี้ขึ้นฟีดอะไรอย่างนี้

เอาจริงๆว่าไม่ได้คิดแบบชู้สาวเป็นแฟนนะคะ

อยากจะส่งของไปให้เขาอยากจะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาทำงานแบบขายแรงงานเนาะ
เราก็อยากจะส่งรองเท้าไปให้เขาส่งเสื้อไปให้เขา

เขาไม่ได้คิดอะไรแล้วเราล่ะบริสุทธิ์กับเขาไหม
คิดสิครับผม คิด

ตอบไม่ต้องคิดเลยนะฮะ
ผิดอยู่เต็มร้อยเลยนะครับคุณ
คุยกันนานแค่ไหนถึงจะตกลงเราเป็นแฟนกันเถอะ
ก็เล่นมาสักประมาณครึ่งปีแล้ว

ก็เลยคุยกันมาก่อนก่อนที่เราจะเริ่มมานัดเจอกัน
ตอนนั้นไปฉีดยาโควิดที่บุรีรำ
คุณอย่าบอกนะว่าคุณชวนเขาไปฉีดยาด้วยนะ เอาอีกแล้ว

เหมือนกับว่าบอกให้รู้นะว่าผมจะไปฉีดยานะ

ไม่เป็นไรฉันขับรถพาเธอไป

ก็เป็นเป็นการนัดเจอกันครั้งแรกเลยครับ

แล้วตอนจีบรู้ไหมว่าพี่เขาห้าสิบ
รู้ครับเพราะว่าชื่อช่องเขาคือ

เพราะว่าเขาชื่อวัชระนี่ชื่อธาริกาก็เลยเป็นวัชริกา
ตอนนี้ผู้ติดตามหนึ่งล้านสามแสนคน

เขาจะบอกว่าเอ๊ะตัวจริงเหรอ?

เขาเด่นอะไร แปดแพ็คค่ะแปดแพ็คขอดูหน่อยปกติเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์

คุณยังมีท่าอื่นๆที่หลายๆคนเขางงว่าคุณมาไงไอ้ท่า

เมื่อก่อนก็คือแบบว่าเดินมาแล้วก็เริ่มมีคนถามว่า

ผมก็เลยเปิดตัวเหมือนนินจาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวิ่งวิ่ง
กระโดดลงต้นไม้บ้างสไลด์พื้นบ้าง

คือคุณทำได้ไม่แปลกแต่ใครถ่ายให้คุณน่ะ

แน่ช่วยกันนะตอนนี้เป็นช่วยกันทำมาหากินละ ครับผม
คือเราเราเห็นเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแตกต่าง
แต่เผอิญว่าคนรอบข้างเราน่ะ

บอกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวพาแฟนกลับบ้านนะ

ทางนี้ไม่ ว่า ทางนี้นะ ทางนี้โอเคเลยนะ

ทางนู้นน่ะมีปัญหา ใช่แม่
แม่ก็บอกว่าให้คิดดีๆเขาเด็กกว่า
แล้วก็โทษนะคะคืออาชีพเขาอะ
ขายแรงงานเป็นกรรมกรอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เดี๋ยวคนรอบข้างญาติพี่น้องอะไรจะมองยังไง

ขยครับ เราเราไปเจอพ่อกับแม่เขาเราพูดว่ายังไง พูดไม่ออกอะค่ะ
จริงๆก็พูดไม่ออกแต่ว่าเขาก็ดีนะ
เขาก็ไม่ถามนะหนูอายุเท่าไหร่ลูก

เขาก็เรียกลูกเรียกอะไรอยู่
แต่เราอะรู้ว่าเขาอายุน้อยกว่าเรา
แต่เขาก็เป็นคน ที่พูดให้เราแบบ น่ารักนะ
เออ ไม่ต้องอายความรักไม่ต้องอาย
ค่ะ เจอตอนแรกก็แม่หวัดดีเมียผมยัง
พูดแซวให้แม่ได้ได้ยิ้มกลุ่ม กิ่ม ครับผม เออเออให้เขาสบายใจเขาขำๆ น่ารักจังเลย เราเห็นรักกัน อยู่ด้วยกัน ผ่าน ครับ ฮะ

ได้นะครับ นะ ใช่ถูกต้อง

ช่างเพื่อในอนาคตผมจะได้รับเหมาก่อสร้าง ครับผม อ่า เราก็จะได้ท
แฟนคลับขอซื้อหลายต่อหลายครั้งหนึ่งก็ไม่ยอมขาย
ใครมันจะไปกล้าขายล่ะครับคุณ
ก็สุดที่รักเขาซื้อให้ทั้งที
และนี่คือกางเกงล้านวิว

กางเกงตัวนี้กางเกงล้านวิวเนี่ยมันมายังไง
ก็ใส่ทำคลิปครับแล้วก็คลิปแมสครับ
ก็ล้านวิวแตกหลายคลิปอยู่ครับ อ๋อ

แฟนของผมก็ส่งมาให้ตอนจีบกันใหม่ๆครับ

อ๋อนี่อันนี้ไม่ใช่ดีไซน์เหรอ
ก็มีอันนี้เป็นดีไซน์ครับด้านหน้าดีไซน์
ด้านด้านหลังนี่ขาดไปแล้วปะมาครับ

เนี่ยเราได้มองกางเกงแล้วมองเห็นหน้าแฟนอะไรเงี้ยครับ โอ้ย

คุณภรรยาเขานั่งอมยิ้ม
แล้วคุณเอามาให้เราคุณแน่ใจแล้วคุณจะ

ตัวนี้ผมตีไปสัก สองพัน บาทแล้วกันครับ

ไปดูกันนะคะว่าราคามหาชนของกางเกงยีนตัวนี้

กางเกงตัวนี้นะ ถ้าผมซื้อผมให้ร้อยห้าสิบ
ดูสภาพแล้วมันราคาประมาณนั้นนะครับ

ถ้าหนูซื้อเองนะห้าสิบแล้วไปต่อยอด
กางเกงตัวนี้ให้ยี่สิบบาทที่หัวบ่มี

เกงตัวนี้ให้ ร้อยสามสิบ บาทครับ
มือหนึ่งมันตกอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กว่าบาทครับ
กางเกงตัวนี้มือสองผมให้สองร้อยบาทครับ

บาทจ้า เบนจ้าโหดเนาะมหาชนเราโหดเนาะ
แต่ต้องบอกว่าราคาเราเฉลี่ยมาแล้วนะคะ
ราคามหาชนของกางเกงตัวนี้นะ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า บาทค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ

แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนก็ไหนแล้ว
ไอ้ท่าวิดพื้นของเขาเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะ
คุณแม่คุณพ่อ บางทีเนี่ยเขาไปท้าใน ติ๊กต็อก นะ ทำไงอะ
ได้ข่าวมาถูกป่ะ เขาท้าว่าเขาอาจจะเลิกสูบบุหรี่แล้ว ถูกครับ
ถ้าพี่วิดพื้นให้ผมได้อะ เฮ้ยถามจริง

หมายถึงว่าแฟนแฟนคลับคุณใช่ไหม ใช่ครับผม
เขาทำแล้วคนนั้นเป็นยังไงตอนนี้ติดหนักกว่าเดิม

เพราะพี่เลยผม ผมเลิกเล่าได้เพราะพี่เลยผมดูคลิปพี่
แล้วผมอยากออกกำลังกายผมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
อ่าเขาบอกว่าถ้าพี่วิดพื้นผมขอห้าสิบครั้งพอ
เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะไปทำข้าวกล่องแจกสองร้อยกล่อง

ผมซาบซึ้งมากเลย ครับผมโอ้ ตบมือ

เออ ได้เลยครับผม

นะโชว์ของน่าดูเลยอะ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมาทราบ
ราคาจำนำจากทางรายการของเรา
ว่าวันนี้เขาจะได้ราคาไปเท่าไหร่นะครับ

ชิญครับ

และนี่ก็คือกางเกงล้านวิวนะฮะ

ซึ่งแฟนของเขาเป็นคนซื้อให้
มีคุณค่าทางจิตใจเขามากเลยครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปรู้ว่า
ราคาจำนำในวันนี้นั่นก็คือ

เท่าไหร่ เก้าพันเก้าพัน โอ้ เดายากมากเลย เท่าไหร่คะ ราคาคือ สามพัน

เมื่อคุณหนึ่งพอใจขอเชิญจำนำครับ

ก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
สามร้อย บาท นี่ ยังไม่เพียงเท่านี้นะคะ

พร้อมกับของที่คุณจะต้องไถ่กลับไปด้วย

ผมเป็นคนภาคอีสานผมก็ร้องลูกทุ่งครับ
มาเจอแฟนน้องเขาชอบฟังแรป

หัวใจมันอยากจะ take care แค่เธอผู้เดียวอยู่ร่ำไป
แค่เพียงเห็นเธอมีรอยยิ้มก็เป็นสุขแล้วไม่แก้วตา
ครับผม
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้

บ จำนำแล้วก็ต้องไถ่เนาะ นะ

ของที่นำมาจำนำกับทางรายการของเราก็คือ
กางเกงล้านวิว กางเกงสุดที่รักตัวนี้แหละนะคะ
มา มาถึงเวลาไถ่ของนะครับ
กับคำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

อายุเราห่างกันกี่ปี?

ก็มีบ้างครับเพราะเวลาเราไปทำคลิปเนี่ย
เขาถ่ายแล้วภาพมันออกมาไม่ไม่สวยครับ อะ
แล้วทีนี้ผมก็ต้องมาวิ่งสไลด์ใหม่
ก็จะทำให้แบบว่าเราเหนื่อย
แล้วเขาก็ร้อนด้วยครับเราก็เลยแบบ ก็เลย ก็ต้อง

คุณครับสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นะ

เมื่อก่อนนะหน้าเขายังไม่ขนาดนี้นะพี่สุอะ

ปรับไหม คุณนี่ก็ต้องมีกันบ้างแหละ ปั๊บ
ล่าสุด บอกว่าจะกลับสองทุ่ม

ห้าร้อย อันนั้น
ปรับตัวแหละคุยกัน มันจะดี คุยกันคุยกันนะครับเข้าสู่
แฟ แต่พอสองเราได้พบกัน แล้วฉันก็อยากจะดูแล เรานัดเจอกันเป็นครั้งแรก
ฉันรู้สึกประทับใจ รอยยิ้มของเธอช่างสดใส

พาเธอไปเที่ยวอุทยานเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์
อธิษฐานจิตให้เราคู่กันเธอคือคนเดียวในใจฉัน
สุดปรารถนาอยากให้เป็นเหมือนตำนานรัก
ที่เล่าขานสืบมาทปาจิตนางอรพิม

แค่เพียงเห็นเธอมีรอยยิ้มก็เป็นสุขแล้วไม่แก้วตา

ไม่รู้สิมันมีความออร่าแห่งความสุขเนาะ
ไม่แล้วคือเขาแต่งจากเรื่องของเขาจริงๆเลยอะ
ถ้าพูดถึงแรปเราต้องพูดถึงใครพี่เอ

สะพานไม้ไผ่

นะ คุณเห็นเขาบ่อยๆคุณเคยสังเกตไหมว่า เขามีรอยสัก เออ

เอาแล้ว
ไม่แน่หรอกคุณอาจจะเคยผ่านหูผ่านตาก็ได้
ในอดีตปู่จานลองใหม่สักรูปใดไว้ที่แขนขวา
ข้อหนึ่งป้ายให้ทาง
ข้อสองป้ายห้ามสูบบุหรี่

หรือเขาเมื่อก่อนดูดบุหรี่ หรือว่า
อาจจะมีแบบว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายดูบุหรี่เหรอ
แล้ว เขา เห็น เขาเห็น สิ่ง ที่มันไม่ดีกับนี่ไงชีวิตสุขภาพหรือเปล่า เป็น มะเร็งเสีย ชีวิต เอา

ข้อสองครับป้ายห้ามสูบบุหรี่ครับผม

ข้อสองป้ายห้ามสูบบุหรี่นะคะ

ไม่มีเมียงมองมาที่ป้ายให้ทางกันเลย

ก็จะไถ่กางเกงล้านวิวสุดที่รักกลับบ้านทันที ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ดีว่าเห็นเพื่อนสูบนู่นนี่นั่นเอางี้ดีกว่าสัก

Smoking ห้ามสูบบุหรี่ไว้ที่แขนขวานะครับ เพื่อเป็นการเตือนใจว่าเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ ค่ะ

ได้มาผมก็เจียดค่าใช้จ่ายที่ส่งให้ทางบ้านแล้วก็แบ่งให้เมียด้วยเวลามีคลิปรีวิวมาผมก็แบ่งให้เขาครึ่งนึงเนี่ยผมก็จะไม่มีปัญหา
ครับ ถ้าถ้าเงินผมน้อยผมก็ให้เขาเลี้ยง ครับ เออ แล้วอย่างพี่ล่ะ
กันหรือกระเป๋าเดียวกัน กระเป๋าเดียวกันเหรอคะ
กมาเนี่ยเมียก็เป็นคนเก็บกระเป๋าอีกเหมือนกัน แล้วหนูล่ะหนูล่ะ เออ แยกกระเป๋า เวลาเราทำงานอะเราใส่กระเป๋าเรา เวลาเขาทำงานเขาใส่กระเป๋าเขา แต่เวลาเราใช้อะใช้แต่ของเขา เออ เข้าคำถามดีกว่านะ

ทำงานกันดีกว่าพวกเรานะ
มาเร็ว คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
คู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรส
จะถือว่าเป็นเจ้าของสิ่งใดร่วมกัน
ข้อหนึ่งเงินเดือนของสามี
ข้อสองแหวนมั่นของภรรยา
คือตัวตัวแหวนเนี่ยผมคิดว่าคือเราเรามาสู่ขอแล้ว
คือเราก็ยกแหวนให้ให้เมียไปแล้ว
ผมคิดว่าเป็นเงินเดือนก็เพราะว่าเนี่ย อ๋อ

ถ้าเกิดสามีเสียชีวิตภรรยาก็ได้รับ

แหม
ช้อยของเรานี่มันช่างช้ำใจพ่อบ้านซะจริงๆ

โดยมีคุณน้องเป็นผู้สนับสนุนเหมือนเดิม

ถูกครับ

ทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่แต่งงานจดทะเบียนกันแล้ว
เงินทองที่หามาได้ร่วมกัน
ไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะหามาเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นสินสมรส
เพราะฉะนั้นจะต้องโดนเอามาแบ่งให้คู่สมรสด้วยเช่นกัน
เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกัน

ตอบคำถาม สาม ข้อถูก สาม ข้อนะคะ
รับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มาสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่เลยดีกว่าครับ

ไอดอลของหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ

เขาก็คือคนที่เล่นหนัง

พออำลาวงการปุ๊บก็เข้าวงการ เล่นหนังเลย แล้วก็มาเล่นหนัง

เนี่ย character เนี้ย ปี สองพันสอง เนี่ยนะครับ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า

ข้อที่หนึ่งสงครามแค้นแมงป่องขมิ้น

ข้อที่สองศึกราชันแผ่นดินเดือด

ศัพท์ scorpion แปลว่าแมงป่องเกี่ยวกับ

เคยได้ยินไหมอะสงครามแค้นแมงป่องทมิฬ

ไม่คุ้นเลยคำว่าศึกราชันแผ่นดินเดือด

ราชัน เออ คิงก็คือ ราชัน ฮะคิงเรียกว่าราชันเนาะ อ่าข้อ โอ้ราชันได้
สองศึกราชันแผ่นดินเดือดครับผม
เราเอาคำว่า king ก่อน ตอบแล้วนะคะ
ข้อสองนะตอบว่าศึกราชันแผ่นดินเดือดค่ะครับผม

แต่หากตอบถูกในข้อนี้นะครับจะคว้าเงิน สองหมื่น บาทไปแบบเต็ม
ต็มๆ เห็นมาเงียบเงียบจะฟาดเรียบหรือเปล่าพี
ถูกครับ
The Scorpion King ศึกราชันแผ่นดินเดือดนะครับ
ออกฉายเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสอง นั่นเอง อืม อ่า สอง พันสอ

ราชัน เขาพูดเลยราชัน ราชัน

สี่ข้อรับเงินสะ
สมไป สองหมื่น บาท แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือไถ่ของสำเร็จ
เขามีแต่รอยยิ้มและมีความสุขแบบนี้นะน้องเบ้นนะ

เพราะว่าคนทางบ้าน อยากจะยิ้มได้เหมือนกันนะ คะ ครับผมใช่
เราไปไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ
วันนี้เราขอถ่ายของให้กับคุณเกซินี
จากกรุงเทพมหานครครับ
คุณเกษินีได้นำของมั่นวันแต่งงาน
ไปจำนำไว้ในราคา สองพัน บาท
เพื่อนำเงินมาสมทบค่าเทอมให้กับลูกชาย
ของสำคัญแบบนี้ทางรายการก็ขอไถ่ให้ไปเลยครับ
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะครับคุณเกษินี

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ยินดีด้วยครับครับผมครับ
ยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะกับคนทางบ้านนะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
คุณคะนอกจากตอนนี้เราได้รอยยิ้มจากทางบ้านแล้วนะ

ช่วงตั๋วจำนำโชคเนี่ยถ้าคุณเล่นสำเร็จนะ
เออ จาก สองหมื่น คุณจะเพิ่มเป็น สี่หมื่นเลย ใช่

ไปดูกันค่ะว่าเกมอะไรและกติกาเป็นยังไงค่ะ และ
ตัวจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
อีกเครื่องสะเทือนข่าว ประกอบ
ประกาศผู้สูงอายุหลบไปต้องการคนเข่าดีหนึ่งอัตรามาสู้เกมนี้

โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องย่อเข่าทรงตัว

ไปจนถึงจุดที่กำหนดเป็นจำนวนสองรอบ
หลังจากนั้นก็ลั่นระคังเพื่อหยุดเวลา
ภายใน หนึ่งร้อย วินาทีหากทำสำเร็จ
เบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ

ใจเย็นใจเย็นพี่หนึ่ง

๑๐๐วินาทีมีมูลค่านะครับ
เลยอะ

โอ้คุณคุณเร็วมาก

กลับมา อีกรอบนึงอีกรอบนึงนะครับ กลับมา
ตก มามามา

ใจเย็นสักนึง
เร็วมากเลยอะ เก่งมากขับมาขับมา

เอาเรื่องนี้พี่แค่

ตามนะพี่เอ เอาเร็วเร็วเร็วเร็ว

โอ้โห

ขนาดสายแข็งซิกแพคแน่นอย่างเจ้าหนึ่ง

แต่ก็ลั่นระฆังจนจบเกมอีกเครื่องสะเทือนเข้าไปแล้วนะครับ
แต่เวลา หนึ่งร้อย วินาทีนี่นะสิ

ช่วงหน้ามาฟังพี่เอประกาศผลกันครับ
หนึ่งจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ที่เอากางเกงล้านวิวที่คุณน้องผู้เป็นภรรยาซื้อ

หวังจะเปิดกิจการรับเหมาสร้างอนาคตด้วยกัน การไถ่ของวันนี้
หนึ่งกับน้องก็ช่วยกันคิดช่วยกันตอบจนถูกทั้งสี่ข้อ
รับเงินไปเต็มๆ สองหมื่น บาท

ต้องมาเจอกับเกมอิดเครื่องสะเทื
ที่ท้าทายพละกำลังจนเข้ากับซิกแพคแน่นๆนั้นสะเทือนเลยล่ะครับ
เอาละทุ่มสุดตัวสักขนาดนี้
เวลาหนึ่งร้อยวินาทีมันต้องทำได้แล้วนะ
ด้วยพลังแห่งรักถึงเกมจะโหด
แต่อยู่ในโหมดสู้ตา
เหนื่อยไหม
โหเป็นไงล่ะ

ทีมงานฉันนี่ก็แสบนะ
รู้ว่าเขาขนาดแขนไงเล่นขามันเลยดู
ขาหมดแรงอะ ขาหมดแรง คุณครับมาลุ้นกันว่าเราให้เวลาว่าหนึ่งร้อยวินาที
ถ้าไม่เกินนี้นะครับนั่นหมายถึงภารกิจนี้หนึ่งทำได้สำเร็จ
หนึ่งจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
แบบนี้เขาเรียกสู้ด้วยลำแข้งและข้อเข่าจริงๆเลยนะครับเนี่ย
หากพิชิตเกมนี้ได้สำเร็จทั้งคู่ก็จะได้ทุน สี่หมื่น บาท
ไปต่ออนาคตร่วมกัน แต่ต้องมาดูกันนะครับว่าเวลาจะทันหรือไม่
มา มาเฉลยกันเลยครับพี่เอ จะได้รู้กัน

ได้ครับ เวลาคือ เก้าสิบสามวินาที
วันนี้นะคุณรับเงินทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน
สามร้อย บาทค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นเลยคือคุณไถ่ของสำเร็จ
ก็เป็นรายการที่ได้ทั้งความตื่นเต้น

ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส

พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถนำของอะไรก็ได้นะครับ

และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษกลับไปได้เสมอครับ
ค่ะและโรงรับจำนำของเรานะครับ

เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
เบนซ์กับพี่เอรอต้อนรับเสมอค่ะ
ผมชายามิชัยและเบ้นพรชิตาลาไปก่อน

สวัสดีค่ะ

อีนกหวีด

กูจะมาหักคอมึงคนแรกเลย
ของที่นำมาจำนำกับทางรายการเราคือ
ชุดไม้อาเสียงค่ะ

ได้หรือไม่ได้ครับ